อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งคลิปคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นไปบ้างแล้ว
กับเรื่องของการที่มีศรีกาสามคนไปรุมตบรุมทำร้ายพระสงฆ์ ดิฉันไม่เคยคิดนะว่าเกิดมาจะได้เห็นภาพแบบเนี้ย โอ้โหคุณผู้ชมถึงขั้นกับขนาด

คุณผู้ชมถึงท่านกับคนอาจกระโดดขาคู่ถี่พระเลยนะฮะ

มีอะไรกันเป็นผัวเมียกันไปจับหน้าอกลูกเขาอะไรแบบนี้นะฮะทำมาแล้วหลายครั้งนักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปวัดที่เกิดเรื่องคือวัดเกรดแก้วหมู่เก้านะตำบลตานเดี่ยว

ไปปฏิบัติธรรมก็เลยไปเจอทางด้านของพระลูกวัดนะฮะ
ที่เห็นเป็นเจ้าอาวาสนะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนั้นเนี่ยพระลูกวัด
ว่าพระเสริมเนี่ยกลับมาจากบินทบาทก็เห็นแล้วว่ามีผู้ชาย
ผู้หญิงกลุ่มนี้ สี่ห้าคนทำร้ายเจ้าอาวาสอยู่
แล้วก็มีคนขับรถของวัดเนี่ยเข้าไปห้ามปรามแต่ผู้หญิงก็ใช้
ไม้ตีเข้าไปที่แขนด้วยเหตุการณ์นี้ผู้หญิงทั้งหมดเนี่ย
เป็นชาวเมียนมาร์ขอเรียกเงินจากเจ้าอาวาส
หมื่นบาทเพราะกล่าวหาว่าเจ้าอาวาสไปจับหน้าอก
นะฮะแต่เจ้าอาวาสไม่ยอมก็เลยมีการเนี่ยตบตีกัน
ทำร้ายร่างกายกันไปฟังเสียงพระลูกวัดครับ

ท่านเองก็ไปแจ้งความที่สภแก่งคอยไว้แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องแต่ต่อมาเนี่ย

ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่วัดไหนอีกนะฮะ

ระวังให้ดีว่าเขาจะไปทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะฮะ

แล้วก็จังหวัดนครราชศรีมานะครับ